เมื่อกี้ก็พูดถึงเรื่องของคุณหมอภาค

คุณหมอภาคจะต้องผ่านบททดสอบ
หลักสูตรที่มันหินมันโหดอะไรกันบ้าง
คุณหมอภาคถ้าตำแหน่งของท่านจริงก็คือ
ผู้บังคับกองพันธ์เสนาบรักษ์ที่ สาม ทีมแพทย์นะครับ

เป็นหมอคนเดียวในประเทศไทยที่มีความสามารถระดับสี่
แล้วก็เราบอกนิดเดียวก็ได้
หลักสูตรมหาโหดถึงหกหลักสูตร
แพทยศาสตร์จากพระมงกุฎเกล้านะครับ
แล้วก็เป็นแพทย์ทหาร
แล้วก็เรียนหลักสูตรส่งกำลังทางอากาศแอร์โบน
ร่วมกับนักเรียนนายร้อยจอปร.
แล้วก็หลักสูตรรีคอนรุ่นสามสิบแปดกรมรบพิเศษที่ห้าอีกนะฮะ
หรือว่าเสือคาบดาบนั่นเองนะครับ

ดีกรีแล้วก็มีหลักสูตรจู่โจมอีกนะฮะ
สุดยอดเลยสำหรับหมอภาคคนนี้นะฮะ
ทุกครั้งเวลาที่มีการเสร็จสิ้นภารกิจ

รวมถึงในเพจไทยในวิซิลโพสต์อะไรก็ตาม
ทีนี้เรามาตามหาความหมายนี้

โดยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมในเพจไทยเนวิซิล

ปฏิบัติการต่างจะลงท้ายประโยคแบบนี้

ใช้ว่าเป็นศัพท์เฉพาะเลยนะ
สำหรับหน่วยซิลเอาไว้เรียกขวัญเรียกกำลังใจ
ทำให้ฮึกเหิมในการปฏิบัติภารกิจ
เหมือนกับเวลาที่คุณดีใจคุณก็จะพูดแบบชัยโยใช่ไหม
แต่หน่วยซิลเขาก็ต้องแบบฮูย่า
มาจากการตะโกนร้องของอินเดียนแดง

หรือมีได้รับชัยชนะจากการสู้รบ

นอกจากที่ฮูย่าแล้วเนี่ยมันยังมีคำอื่นอีกนะคะ
คำอื่นๆก็จะใช้แตกต่างกันไปแต่ละเหล่าทัพ

เมื่อวานผมเห็นพี่ภาคภูมิเขาทำเสียงในรายการไทยรัฐนิวโชว์แล้ว

ฐานอากาศเหรอฮะ ฮูรา บางคนอ่านฮูเร่ ใช่ เออ ส่วน
นี่นี่นาวิกโยธิน ถ้าเป็นนาวิกโยธินเขาก็จะใช้คำว่าอูร่า
แล้วก็ทหารบกก็ใช้คำว่า ผู้อ้า อะไรครับ

หมายถึงว่าแบบเพิ่มพลังนะ

ซึ่งวันที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปให้กำลังใจทุกภาคส่วนในการปฏิบัติภารกิจที่ถ้ำหลวงเนี่ยนะคะ

ร่วมกันกับผู้บัญชาการทหารเรือ

และทีนี้นายกเขาก็นำเป็นชูกำปั้น
หน่วยซิลเขาก็เปล่งเสียงตะโกนแบบฮูย่าฮูย่าเนี่ย
เดี๋ยวลองไปฟังช่วงนี้กันหน่อยนะคะ ครับ
นี่แหละคุณเหมือนกับแบบ เป็นเสียงบูมอะ
ใช่ เรียกขวัญกำลังใจเรียกพลังในการทำหน้าที่เนี่ยนะครับ เป็นเสียงบูม ค่ะ
ภาพเหล่านี้คลิปเหล่านี้แล้วก็ความหมายของคำว่า
ฮูยาฮูราอูราเนี่ยนะฮะ
มาจากเพจไทยเนวี่ซิลขอบคุณด้วยนะครับ
และตอนนี้โอ้โหพูดกันใหญ่ติดปากเลยนะฮะ
เมื่อวานนี้บรรยากาศที่ทางพบศูนย์
แล้วก็เจ้าหน้าที่แถลงเสร็จในช่วงประมาณเกือบสี่ทุ่มนะครับ

เพราะว่าพอลุกจากโต๊ะแถลงแล้ว
ทุกคนจะขอถ่ายรูปกับทางพบศูนย์
พบศูนย์ก็พูดเลยมาถ่ายรูป
นักข่าวทุกคนก็เฮ่กันมากรูมาถ่ายรูปทั้งหมด

อกจากมีประโยคที่ว่าหมูป่าสู้แล้ว
ก็มีนี่แหละฮะฮูย่าฮูย่าฮูย่า

แต่มันนึกถึงคำพูดของเด็กในถ้ำหลวง